วันนี้บันเทิงไทยรัฐเรามีความลับชีวิตคู่ของคุณแพทิเซีย
และคุณโน้ตวิเศษมาบอกด้วย
อยากรู้ไหมเป็นอะไรต้องติดตามกันคุณผู้ชม
ค่ะแต่ว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เขาช่วยกันขยันทำมาหากินมากเวอร์

เป็นยังไงสามีรักสามีหลงเซ็กซี่อีกต่างหากแพทิเซียเอ้ย
คือเจอแพทิเซียล่าสุดต้องบอกให้ฟังอีกครั้งนะคะ
ว่าสวยมากกไก่ล้านตัวแล้วก็ลุคเซ็กซี่แบบนี้
ไม่ได้เห็นกันบ่อยนะจ๊ะ
เผยผิวโชว์หุ่นจนนักข่าวเราต้องถามว่า
แต่งสวยขนาดนี้สามีที่บ้านมีตาขวางบ้างเปล่า
ตอนนี้ตายังอยู่ปกติดีหรือเปล่าหรือว่าขวางไปแล้ว
เออยอมให้ใส่ชุดนี้ออกจากบ้านจริงเหรอ?
คุณผู้ชมดูซะก่อนสะอวดสะอมขนาดนี้
ซึ่งแพทิเซียค่ะเขินแล้วก็ตอบว่า
ไม่เป็นไรเลยค่ะนานเทียจะแต่งแบบนี้บ้าง
พี่โน๊ตเขาก็บอกว่าภรรยาสวยจัง
และความหวานของคู่นี้หลังมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน

ชีวิตคุณแม่ก็เลี้ยงลูกค่ะจนไม่มีเวลา
แต่ระดับความโรแมนติกค่ะยังหวานเหมือนเดิมเลยจ้ะ
เพราะว่าคุณสามีบอกว่าหลงลูกก็ส่วนหนึ่ง
แต่ยังไงก็หลงภรรยามากกว่าอยู่ดีอะค่ะ
และเราก็เพิ่งรู้ความลับของคู่นี้มาด้วยจะเป็นอะไร

เขาเป็นคนแบบเอาใจใส่ที่ดีมาก

แล้วเราเห็นด้วยการกระทำด้วยทุกอย่างที่เขา

หรือเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอจริงก็เพิ่มนะ
จริงตั้งแต่มีลูกก็เพิ่มแหละ โมเมนตัมไม่ได้เปลี่ยน
ไม่บอกว่ารักแพทย์มากกว่า ถามไปแล้วไงว่าแบบเออมีลูกเราจะรักลูกมาก

มีตลอดเลยค่ะ ทุกทุกวันนี้ลูกนอนแยกห้องค่ะ ไม่ต้องเลยเรารู้ว่าหลาย ๆ บ้านก็ทำแบบนี้ ความเป็นแม่ไม่ได้อยากห่างลูกหรอก แต่ว่าพอค่อยๆปรับแพทเชื่อว่าเออพอโตขึ้นอะมันจะง่าย
เขาหล่อขึ้นเราต้องห่วงเขามากขึ้นไหมหรือยังไง เรามีโหมดนั้นไหมคะ ก็ห่วงเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ ผู้หญิงคนหนึ่งอาจ
จะมองเราเราจะหันหางตาอะไรอย่างงี้มองไหมคะมีไหม วะ อ๋อแน่นอน อะแหมใครๆก็เป็นนะเรื่องปกติ หัวเราะแบบมีความสุขมากเลยนะคะความลับก็คือว่าเขานอนแยกห้องกับคุณลูกนะ ลูก ค่ะ

สามีภรรยานอนอีกห้องนึงเพราะฉะนั้นถ้าจะแบบกุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกักอะไรกันอย่างเงี้ยก็ตามส